เนื่องจากว่าฝ้าเพดานครับพังถล่มลงมาทับแขก
กินเลี้ยงอยู่ด้านล่างจนทำให้มีผู้เสียชีวิตครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่ฝ้าเพดานของห้องจัดเลี้ยง

พังถล่มลงมาทับแขกที่ร่วมรับประทานอาหารกลางวันในห้องโถงจัดเลี้ยงครับ
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามคนนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่าสามสิบคน
โดยฝ้าผนังของห้องโถงจัดเลี้ยงที่ถล่มลงมานั้นทำจากซีเมนครับ
แล้วก็ปูนพลาสเตอร์จากปารีสแล้วก็กระจกหนา
ขณะที่เกิดเหตุฝ้าเพดานได้ถล่มลงมาพร้อมกับเสียงที่ดังสนั่นครับ
ทำให้ในห้องนั้นมืดขณะ
แล้วก็แขกที่อยู่ในห้องจัดเลี้ยงเองก็ต่างแตกตื่นวิ่งหนีออกมาอย่างโกรหน
บางคนติดอยู่ใต้ซากของเพดานนะครับที่พังลงมา
ขณะที่ฝ้าเพดานถล่มลงมานั้นก็ยังทำให้มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลออกมาด้วยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับให้กับแขกที่เดินทางไปร่วมงานร่วมกัน
ฉลองพิธีมั่นของคู่รักนักธุรกิจ
โดยแขกภายในงานส่วนใหญ่ก็เดินทางมาจากที่โรงแรมแห่งนี้
และถือว่าเจ้าสาวและเจ้าบ่าวทั้งคู่นั้นยังคงเคราะห์ดีที่ไม่ได้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ